ใครที่ชื่นชอบในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกลยุทธ์ของผู้ค้าสลากรายย่อยที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่านำการสอยดาวมาเป็นจุดขาย
เพื่อสำหรับคนที่ชื่นชอบความสนุกท้าทายตื่นเต้น
รวมไปถึงใครที่ไม่รู้ว่าเอ๊ะงวดนี้จะซื้อเลขอะไรดี
แบบนี้เดี๋ยวลองติดตามกันได้กับคุณเคมิกาพรหมพันใจค่ะ
สาธุเฮงเฮงค่ะ
คำอวยพรจากลุงมานิดเสมอศาสตร์วัย เจ็ดสิบเก้า ปี
ผู้ค้าสลากรายย่อยประจำวัดบางกุ้งสมุทรสงคราม
จะกล่าวกับลูกค้าทุกรายที่มาซื้อสลากที่นี่ค่ะ
แผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลของคุณลุงเป็นสลากแบบสอยดาวค่ะ
มีเรื่องราวและสตอรี่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
สลากินแบ่งรัฐบาลของแผงคุณลุงจะมีสองแบบ
คือให้เลือกเลขได้ หรือที่ใครๆชอบก็เป็นแบบม้วนๆไว้
เป็นทองม้วนสลากสอยดาวนั่นเองค่ะ
สลากเหล่านี้นะคะจะไปอยู่ที่ปากปลาเครื่องบิน ลิง จักจัก
กังหันขวดที่ประดับอยู่หน้าแผงค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้มาจากการประดิษฐ์ประดอยของคุณลุง
แม่ฝีมือไม่เบาเลยนะคะเนี่ย
ก็ยังขายธรรมดานะครับขายธรรมดา
แต่นี่ลุงคิดว่าเอ๊ะ ลอตเตอรี่นี่เราก็เอามา ปากปลานี่มา

คือว่าไม่ต้องคิดใช่ไหมไม่ต้องคิดมาก

แรกก็ลูกค้า เลขลอตเตอรี่เลขสวยไม่สวยนะครับ
มีสิทธิ์ถูกได้เท่ากันนะ
ที่ใต้ท้องเครื่องบินนะไม่ใช่ ที เอ็น ที นะ
นะครับ ไม่ใช่ ที เอ็น ที หมายความลูกระเบิดนะไม่ใช่ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาไหว้พระขอพรที่วัดบางกุ้ง
เมื่อได้เห็นแผงของคุณลุงแล้วก็ต้องหยุดดูเป็นทุกรายไปค่ะ
บางคนตั้งใจเลือกมากเลยค่ะ
อะ หยิบดีๆค่ะ ขอให้ได้ ขอให้โดน
ก็มาเจอคุณลุงสอยดาวนี่ไงเออก็เลย ชอบใจสอยใหญ่เลย ธรรมดาไม่เคยซื้อ ถึงแค่นี้นะ แค่ใบเดียว
พอ อืมเห็นแวะมาหลายรอบเหมือนกันหลายรอบดูดูหลายรอบ ดูหลายรอบก็ชอบใจคุณลุงเขาไง ดูหลายรอบเลย แต่ใช่ว่าการขายสลากของคุณลุงจะขายง่ายหมดเร็วไปซะ
วดค่ะ ฤดูฝนที่ลมพัดกันโชกแรง ก็ทำเอาคุณลุงลำบากเหมือนกัน เนื่องจากคุณลุงอายุมากแล้วค่ะ และขาก็ไม่ดี ถ้า

แผงก็กู้ไม่ทันค่ะ แต่ก่อนนี้ลุงยิ่งลำบากกว่านี้นะครับ
มันมีหมาตัวใหญ่ตัวนะมากับลุงนะ

ร่มร่มปิวแดดหมดอะไรกลับหมด
หมามากับลุงเนี่ยนะครับ

ก็วิ่งอ้อมรถลุงเนี่ยลุงก็เปียกฝนอย่างนี้แหละครับ

ต้องเก็บไปเอาเอาเอาไว้ต่างหากนะเอาไปที่บ้าน
บางทีก็แรกก็เอามา
แรกนะครับต้องเอาเอาเตารีดมานาบนะ

ตอนหลังลุงก็ใช้หัวคิดใหม่
ผมคิดใหม่นะครับเอาหนังสือพิมพ์นะครับ
เอากางออกแล้วก็ลอตเตอรี่ที่เปลี่ยนมาไว้ซ้อนซ้อนซ้อนซ้อน
แล้วก็พับให้ม้วนไปแล้วมันจะได้ซับซับน้ำออกครับ
พอมันหมาดๆแล้วเราก็ค่อยเอาไปหนีบ
ทิปแล้วไปใกล้พัดลมมันก็

แต่ละงวดมีสลากประมาณ หนึ่งพัน ใบขายในราคา แปดสิบ บาท
ซึ่งคุณลุงก็จะติดป้ายบอกลูกค้าว่า
แต่ละงวดมีต้นทุนรับมาเท่าไหร่
ลอตเตอรี่ขายแปดสิบบาทนี่รัฐบาลเขาให้ขายอย่างนั้นนะครับ
แต่ต้นทุนเข้ามาบางครั้งนะครับ
บางแท้งก็เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก ห้าสิบอย่างเงี้ย
เราก็ต้องมาบอกลูกค้าแบบนี้นะ

ลุงได้กำไรอย่างนี้ ถ้าอยากมีใจจะช่วย ช่วยลุง ช่วยค่าอาหารลุงก็แล้วแต่หนูนะแล้วแต่ครับบางคนเขาก็ไม่ได้ดู
เขาก็ถอนไปบางคนก็ดูแล้วเขาก็อยากจะช่วยเหลือ
ก็เขาก็ไม่ต้องทอนก็คิดว่า เป็นการ

ลูกค้าที่เคยอุดหนุนคุณลุงก็ถูกรางวัล

ทั้งรางวัลเลขหน้าเลขท้าย รางวัลที่สองก็มีค่ะ
ขอให้โชคดีโชคดีนะ
ดวงดีดวงเฮงขอให้มีมันนี่ใช้เยอะๆจ้าอ่า

สาธุขอบคุณมากค่ะคุณลุงค่ะ
อันนี้นะคะเราก็ได้มาแล้วค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
จากการสอยดาวที่คุณลุงเขาได้นำมาทำตรงนี้นะคะ

ว่าอีกไม่กี่นาทีนะคะก็มารุ้นว่า

เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน